ผู้ชายคนนี้เขาหาของป่าอยู่ที่ร้อยเอ็ด
คือจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ที่เถียงนาฮะ

เข้าป่าไปหลายวันหลายวันนะครับชาวบ้านครอบครัวก็ออกค้นหา
แล้วก็ไปเจอเขาเนี่ยเป็นศพครับ
แต่สภาพศพมันน่าสงสัยแน่นอนอยู่แล้ว
คือเขาถูกกระสอบเนี่ยมัดเอาไว้เพื่อถ่วงน้ำ
แน่นอนครับสภาพศพแบบนี้ครอบครัวสงสัยว่า
ฆ่าอำพลางคดีลูกฉันแน่
ผมจะเริ่มไล่เรียงให้ฟังนะครับเป็นแบบนี้ครับ
เริ่มต้นจากสิบมกราคมวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมฮะ
มีชาวบ้านมาแจ้งบอกว่านายสุวรรณเชิญบ่อแก่
อายุสามสิบเก้าปีหายครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านจะไปหาของป่า
ที่บ้านโคกพระอำเภอโคกสว่างอำเภอหนองพอกร้อยเอ็ดครับ
โดยเบาะแสที่มีก็คือรถจักรยายนฮอนด้าเวฟสีแดงดำ

หลังจากนั้นนะครับกู้ภัยชาวบ้านนอกจากเดินค้นหาแล้วนี่ฮะ
บินโดรนด้วยสมัยนี้ใครหายก็ตามบินโดรนหาดู

กระทั่งคืนวานนี้ครับมีคนไปเจอรองเท้าก่อน
แล้วก็มีดของนายสุวรรณนี่แหละวางอยู่ริมตลิ่งนะครับ
ห้วยทราย ห่างจากจุดศูนย์หายประมาณห้ากิโลเมตรครับ

เจ้าหน้าที่ดำน้ำลงไปค้นหาเจอครับ
เจอศพนายสุวรรณฮะจมอยู่ใต้น้ำ
ทันทีที่เจ้าหน้าที่นำศพขึ้นมาจากน้ำพ่อของนายสุวรรณ
รีบเข้ามาดูซุดครับ
นี่ฮะ พ่อสุดร้องไห้ เรียกแต่ชื่อลูกครับ

โอ้ยน้อง นั่น ทวงน้ำเลยวะ
ถุงบ่เห็นกันจังซั่นล่ะถุงมันมี
คิดว่าบ่ได้มั่นใจว่ามันอยู่นี่ดอก

ไปมืออื่นเบิดแล้วมันเป็นจังซี่

แน่นอนค่าถ่วงน้ำ
นี่คือการที่เขาเห็นจากสภาพครับ

ออกมาจากจุดเกิดเหตุที่พบศพนะฮะ
พ่อรับไม่ได้ครับกับสภาพศพของลูก
โดยเชื่อว่าถูกฆาตกรรมแน่แล้วก็คิดเหมือนชาวบ้านนั่นแหละครับ
ที่พูดเมื่อกี้ โดยสภาพศพที่เจ้าหน้าที่ไปพบนะครับ
ผู้ตายนะฮะยังสวมเสื้อผ้าครบครับ
เสื้อลายพลางกางเกงยีนนอนคว่ำหน้าอยู่ใต้น้ำ
คุณผู้ชมดูกราฟิกนะฮะจะได้เข้าใจเหตุการณ์นี้มากขึ้น
มีเชือกไนลอนสีเทาผูกที่ต้นคอ
ปลายเชือกผูกติดกับกระเป๋าสะพายที่ทำจากกระสอบสีเขียว
ในกระสอบบรรจุด้วยทรายและเหล็กน้ำหนักรวมประมาณ แปดถึงสิบ กิโลกรัมครับ
คนตายคงไม่เอาใส่ไปเองแน่นอน นะฮะ
สอบถามนางดนเชิญบ่อแก่อายุหกสิบสี่ปี
แม่ของผู้ตายเล่าบอกว่า แม่เองก็ติดใจเหมือนพ่อนั่นแหละสาเหตุการเสียชีวิต ปกตินะนิสัยลูกเนี่ย
ออกไปหาของป่าไปงมหอยไปหาปลาแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครแล้วก็ชอบไปนอนที่ทุ่งนา
และที่สำคัญคือนิสัยเลยนะไม่ว่ายังไงก็ตาม
จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ใกล้ตัวตลอด
แต่ตอนพบศพนะครับคุณผู้ชมแม่บอกจุดสังเกตบอกว่า
เจอศพอยู่ห่างจากจุดจอดมอเตอร์ไซค์ตั้งหลายกิโล
มันไม่ใช่วิสัยของลูกฉัน
จึงสงสัยว่าลูกอาจจะถูกคนร้ายฆ่า
ฆ่าที่ไหนไม่รู้แหละแล้วเอาศพมาทิ้งที่นี่
ห้วยนี้จึงเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบ
แล้วก็คลี่คลายคดีให้กับลูกของแม่ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมดูข่าวแล้วมันได้อัตรรสคือแบบนี้ครับ

ทุกวันเราฟังนิสัยใจคอของไม่ว่าจะเป็น
ผู้เสียหายผู้เสียชีวิตจากคนใกล้ชิดเขานี่แหละ

คุณผู้ชมฟังฟังแล้วมันจะได้อรรถรสในการดูข่าว

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตรวมทั้งเร่งสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เพื่อคลี่คลายคดีโดยเฉพาะในประเด็นการฆ่าอำพลางศพครับ